มาดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่เศร้าเหลือเกินนะครับ
ในคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดชุมพรนะครับ
นายสุชีพศรีสังวัยสี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็ยิงตัวเองตายด้วยรวมเป็นเจ็ดศพ
คือในเจ็ดศพเนี่ยนะมีลูกชายกับลูกสาวของตัวเองด้วย
ภรรยาเนี่ยไม่อยู่ภรรยาไปทำงานที่กรุงเทพ
เพราะว่าเขาก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับสามีแล้วหนีไปทำงานกรุงเทพดีกว่า
แต่สามีก็ยังอยู่ที่บ้านของภรรยาบ้านแม่ยายเนี่ยไม่ยอมไปไหน
มีหนึ่งคนนะที่เขารอดชีวิตมาได้เขาถูกยิงเหมือนกันแต่เขาแกล้งตาย ใช่ค่ะ
ก็เป็นน้องชายของภรรยานะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ
ทาง ญาติญาติ ของผู้ตายทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาก็ ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ละหกศพ เว้นศพของนายสุชีพนะครับที่อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเดี๋ยวญาติเขาก็จะมาจัดการทางฝั่งของนายสุชีพเข้าไปนะครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ย นางบุญนุษย์สอนสังภรรยาของนายสุชีพนะครับที่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
วันนี้เดินทางกลับมาบ้านที่จังหวัดชุมพร มางานศพของแม่ ของพี่สาว และของลูกทั้งสองคน
เนี่ยฮะ โอ้โหหัวอกของผู้หญิงคนนี้นะ แม่ไม่รู้จะบรรยายยังไง นะครับ ค่ะ
เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความโศกเศร้า
หกศพในบ้านนะ ถ้าไม่นับสามีที่ว่า

ไม่อยากจะอยู่ด้วยแล้วเนี่ยจนต้องหนีไปทำงานที่อื่นเนี่ย
หกศพในบ้านรวมทั้งลูกสองคนของตัวเอง
แม่ตัวเองด้วยพี่สาวตัวเองด้วย
โดยนางบุญนุษย์เปิดใจกับคุณระวีการแก้ววิจิต

ที่ลงไปดูเรื่องนี้ในพื้นที่นะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เธอกับสามีอาศัย
อยู่ที่บ้านในตัวเมืองที่ชุมพร
ทุกครั้งที่สามีดื่มเหล้าจะมีปากเสียงทะเลาะกันมาตลอด
ตั้งแต่หลังแต่งงานเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอด
มีอยู่สองครั้งที่สามีก็คือนายสุชีพเนี่ย
เมามากแล้วทุบตีทำร้ายร่างกายเธออย่างรุนแรง

ทำร้ายร่างกายไม่พอเอาปืนมายิงขู่เธอด้วย
ที่ผ่านมาเธอก็อดทนตลอดเพราะรู้ว่าเวลาเขาเมาเนี่ยนะ
เขาจะเป็นคนละคนกับตอนไม่เมา
ตอนไม่เมาเนี่ยเป็นคนคือปกติดีเลยล่ะนะครับ
แม้แต่ลูกชายกับลูกสาวแท้ของตัวเองเนี่ยนะ
ยังไม่อยากอยู่กับพ่อยังไม่อยากเข้าใกล้พ่อ
เธอบอกว่าเธอก็เลยตัดสินใจ เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพ
ในช่วงที่นายสุชีพสามีต้องโทษคดีพยายามฆ่าตำรวจ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือติดคุกอะนะ
เธอก็ สามีติดคุกไปทำงานกรุงเทพดีกว่า
ลูกก็ฝากไว้กับแม่ที่บ้านที่พาโต๊ะที่ชุมพร
หลังจากนั้นครับ พอสามีพ้นโทษออกมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
ก็เลยให้สามีไปอยู่กับลูกที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
ในอำเภอพระโต๊ะที่ชุมพรบ้านของแม่
ตอนนั้นเธอตกลงกันแล้วว่าเอาอย่างนี้ละกันแยกกันอยู่
เดี๋ยวช่วยกันรับผิดชอบเรื่องลูก
รับว่าตอนนั้นหมดรักนายสุชีพไปแล้ว
เพราะว่า พฤติกรรมต่างที่ผ่านมาการก่อเหตุ
แม้กระทั่ง พยายามเอาปืนมายิงขู่ทำร้ายเนี่ย
เธอรับไม่ได้แล้วนี่พอเกิดเหตุ
ยังถึงขั้นยิงลูกของตัวเองทั้งสองคน
ยิงคนในครอบครัวเธอแบบนี้เธอบอกว่าเธอรับไม่ได้
ทั้งที่นางงุดแม่ของเธอเป็นคนเดียวที่ดูเหมือนจะยอมรับ
และอดทนนิสัยของสามีเธอได้ยอมให้อยู่บ้านด้วย
แม้ว่าลูกสาวของตัวเองจะไม่ยอมอยู่ด้วยไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว

แต่ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้นายสุชีพเวลามีอะไร

ทุกคนทนค่ะพี่ทนแม่ยิ่งแม่หนูเนี่ยน่าสงสารที่สุด
ทนมากมากเลยอดทนทั้งรองรับคำพูดที่คอยพูดทิ้มแทง
พูดให้เสียใจแล้วก็พฤติกรรมที่ที่บ้านเขากลัวพอตอนเย็นเมาปุ๊บเขาจะชอบพูดอะไรที่แบบว่าเหมือนสามารถทำร้ายใครก็ได้นะตอนนั้น
เหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาก็เคยขู่หนูมาตั้งนานแล้วตั้งแต่มีลูกคนแรก อ่าแล้วก็จนมีลูกคนที่สองค่ะ
เขาขู่มาตลอดและล่าสุดเนี่ยเขาก็ขู่เหมือนกัน ที่หนูบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยคือจริงจริงอะ
เขาบอกว่าอยากจะเลิกใช่ไหมหนูบอกว่าไม่ได้ว่าจะเลิกแต่ต่างคนต่างอยู่นี้ดีแล้ว
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดหนูก็หาเงินส่งเสียทางบ้านเขาก็ดูแลของเขาเองไป
ตัวเขาเองอะค่ะเขาก็เลยว่าในเมื่อเขาไม่มีความสุขทุกคนก็อย่ามีความสุข
เขาจะอยู่ขัดขวางความสุขหนูอย่างเงี้ยตลอดไปเคยค่ะทุบตีร่างกายที่หนักหนักสองครั้ง
ยิงขู่นี่น่าจะสองหรือสามครั้งแต่ที่ยังอยู่บ้านที่ชุมพรใช่ที่ซื้อบ้านใหม่ใหม่ค่ะ
ถ้ายิงนี่เฉียดแค่คืบเดียวอะค่ะอันนั้นครั้งหนึ่งค่ะ แต่ทำร้ายร่างกายหนักนี่ก็คือสองครั้ง
หนูก็ไม่เคยรักเขาอะพี่ เพราะว่าตั้งแต่รู้จักกันตั้งแต่เดือนแรกหนูก็ขอเลิกตลอด
หนูก็จะโดนฆ่าตลอดหนูก็เลยต้องทนอยู่อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เองหนูก็ยังไม่เชื่อค่ะ
ตื่นเช้ามาเหมือนเวลาปกติหนูหนูพยายามไม่คิดถึงหนูทำใจได้ ที่จะพอคิดถึงแล้วพอเช้ามา
หนูไม่มีลูกแล้วอะพี่หนูไม่เหลือแม่แล้วหนูไม่เหลือพี่สาวเลย
หนูไม่รู้ว่าหนูจะทำทุกวันนี้เพื่อใครอีกต่อไปแล้วค่ะ
คือฟังแล้วมันก็ต้องเห็นใจเธอนะ ค่ะ
เอาพูดตรงนะใครจะทนอยู่ด้วยกับคนที่เอาปืนมายิงขู่คือถึงขั้นยิงขู่จนเฉียวมาแล้วอะ
จนเธอหนีไปทำงานกรุงเทพแต่ตัวสามียังอยู่บ้านของเธอ ไม่ยอมไปไหน ใช่
เธอก็เลยเอ้าก็ไม่ไปก็อยู่กับลูกก็ได้ แม่ของเธอเนี่ยก็คือแม่ยายของนายสุชีพก็อดทนนะ
ก็อดทนอยู่ด้วยนะครับ จนมันมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือคืนวันที่เขาที่บ้านเขาเลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็เขาก็คุยกันเรื่องนายสุชีพก็ไปได้ยินไง
ก็เลยโมโหมายิงทั้งบ้านเลยยิงตัวเองตายด้วย
เรื่องของคนในครอบครัวที่เสียชีวิตหมดเนี่ยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้
คุณบุญนุษย์เนี่ยเธอก็เหลือกับ น้องชายอีกคนเดียวที่รอดชีวิตในคืนวันนั้นที่ถูกยิงแล้วแกล้งตาย
ที่ชื่อว่านายธินกรนะครับเธอบอกว่าก็คุยกับนายธินกรน้องชายแล้ว ว่า จะเอายังไงกันดีนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยอมรับว่ามันก็มาจากกรณีที่พี่สาวของเธอสองคนที่เสียชีวิต
คุยกับน้องชายแล้วก็แม่ในวันนั้น ว่าจะทำยังไงให้นายสุชีพเนี่ยออกไปจากบ้านสักทีนึง
ซึ่งเธอมองว่าพี่สาวก็คงจะเบื่อหน่ายสามีของเธอเพราะวันก็ไม่ทำอะไรเลย
ไปทำงานรับจ้างก็ไปทำบ้างไม่ไปบ้าง ไม่เคยคิดแบ่งเบาภาระของทางบ้านเลยนะไม่เคยทำอะไรเลย
ซึ่งนายธินกรผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็บอกว่าหลังจากนี้ก็เหลือกันแค่สองคนพี่น้องอะค่ะก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงต่อไป
ตอนนี้ภาพตอนเกิดเหตุยังจำติดตา คือถ้าเขาไม่แกล้งตายเขาก็คงไม่รอด
ส่วนเรื่องการพกปืนของพี่เขยคนก่อเหตุนะคะคนในบ้านทุกคนก็รู้กันมาตลอดว่าเขามีปืน
แต่ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน ที่ผ่านมาทุกคนในบ้านไม่มีใครกล้าไล่พี่เขยออกจากบ้าน
เพราะรู้ว่าเขามีปืนไงคะ แล้วก็มันเป็นจังหวะที่พี่เขยแอบได้ยินคนในบ้านพูดถึงตัวเอง อืม
ส่วนลูกๆของเขาเองลูกชายกับลูกสาวอะนะคะก็ติดน้า ไม่เอาพ่อด้วยซ้ำ
ซึ่งนางบุญนุช พี่สาวก็คือภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ไม่ได้เดินทางกลับมา ที่บ้านในช่วงปีใหม่
ก็อาจจะทำให้ตัวคนก่อเหตุเองรู้สึกกดดัน ซึ่งก็เชื่อว่าเขาจงใจก่อเหตุในลักษณะนี้
เพราะก่อนก่อเหตุก็เดินเข้าเดินออกบ้าน วนมาหยิบกระเป๋าปืนขับรถกระบะออกไปแล้วกลับมาก่อเหตุนะคะ
ชักปืนมาแล้วยิงเลย ไม่รู้ตัว ครับ พี่เขยผมโดนปั๊บแล้วก็หน้าฟุบลงไปเลย ส่วนผมพอโดนปั๊บแล้วผมก็กุมท้องแล้วผมก็พับลงไปเลยครับ
หมอบลงไปใต้โต๊ะครับไม่รอด ครับแต่ว่านิ่งไว้ก่อน ก็คือนิ่ง
นิ่งให้เหมือนคือมันต้องแกล้งตายอะครับครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเขาซ้ำแน่ผมคิดว่าเขามาเพื่อจะปิดจ็อบ
พี่สาวแล้วกลัวเพราะว่าอยู่ที่อยู่ที่บ้านก็คือมีแม่มีพี่สาวแล้วก็มีหลานแค่สองคนแค่นั้นเอง
ซึ่งคุณระวีการนักข่าวของเราก็ลองไปถามคุณยาย
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอยู่ติดกันกับบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
คุณยายบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังมาก
ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้
เพราะว่าที่ผ่านมานางนุษย์แม่ยายของคนก่อเหตุนะคะเป็นคนดี
ไม่ได้ไปด่าทออะไรลูกเขยรุนแรงเลย
ส่วนนายสุชีพลูกเขยเองเนี่ยนะ ก็ปกติเป็นคนพูดจาดีกับเพื่อนบ้านนะ
ไม่ได้ดูเป็นคนจิตใจโหดเยี่ยมไม่คิดเลยว่าเขาจะทำกับครอบครัวของภรรยาได้แบบนี้ค่ะ
ดีถ้าใครต่อใครช่วยเหลือไม่ได้ แต่ถ้าลูกเคยมัน ไม่โทษกัน
เขาไม่ทะเลาะกันแต่ว่า ควายควายอ้าแม่ยายนี่ก็ก็พูดหวาไปแบบนี้
ซึ่งไอ้นู้ก็มันเข็ดหมามันเก็บกดมันนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุคืนนั้นจะกินเหล้าอะไรไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าภรรยาก็บอกว่านายสุชีพนี่ก็ถ้าดื่มเหล้าเข้าไปนี่คนละคนเลยนะ

เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็ยังเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
เคยทราบมาว่านางงุดแม่ยายเนี่ยที่ถูกยิงเสียชีวิตด้วยเนี่ย
ก็พยายามหางานให้กับลูกเขยทำนะ ถึงขั้น เอาประวัติการทำงาน
เอาชื่อเอาตำแหน่งไปยืนยันในการหางานให้กับนายสุชีพทำด้วย
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ทำอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
นายสุชีพบางทีพอทำได้ก็ทำไม่กี่วันก็ลาออกนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านมองว่าเนี่ยคือเรื่องใหญ่ของอำเภอพะโต๊ะเลย
ไม่เคยมีคดีใหญ่ฆ่ายกครัวแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
แต่เรื่องพฤติกรรมของนายสุชีพสอนสังผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
วันนี้ทางฝั่งญาติของนายสุชีพเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องขอความเป็นธรรมให้ทางฝั่งเขาด้วยนะ
คือเขาก็ไปรับศพนายสุชีพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลนาเหรงนะ
มีญาติคนหนึ่งเนี่ยบอกว่า นายสุชีพเนี่ยเป็นหลาน
เคยปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวหลังจากที่พ้นโทษคดีพยายามฆ่าออกมาจากคุก
แต่ว่าฝั่งครอบครัวของภรรยารวมทั้งตัวภรรยาเองเนี่ยไม่ยอมรับที่เขาเป็นคนขี้คุก
ตอนนั้นยังบอกหลานชายไปว่าถ้าไม่สบายใจก็กลับมาอยู่บ้านเรา
แต่นายสุชีพบอกว่ายังต้องอยู่ที่ชุมพรต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง
ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกสองคนต้องหาเงินมาผ่อนรถ
แต่ล่าสุดเนี่ยนายสุชีพหลานชายก็ไปซื้อสวนมังคุดเอาไว้
หวังว่าจะเอาไว้เก็บผลผลิตไปขายแต่ไม่ทันได้ทำอะไรกับสวนมังคุด
ไม่ทันได้เก็บเกี่ยวก็มาก่อเหตุนี้ขึ้นก่อน ซึ่งทางญาติของนายสุชีพบอกว่า
สาเหตุที่นายสุชีพไม่ช่วยงานบ้านงานในครอบครัวของภรรยาเนี่ย
ต้องขอความเป็นธรรมด้วยเพราะนายสุชีพก็เคยมาบอกกับ
ทางฝั่งครอบครัวของนายสุชีพบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะช่วยอะไร
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยแม่ยายเปิดร้านเสริมสวย เขาก็ไม่รู้จะช่วยงานอะไรตรงบ้าน
ออกไปหางานทำนอกบ้านก็พยายามแล้ว ล่าสุดก็คือไปซื้อสวนมังคุด
ทำสวนมังคุดแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นซะก่อนนะครับ
เขาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายนะทางญาติของนายสุชีพแค่บอกว่า
แค่อย่างน้อยอยากให้สังคมรู้อีกมุมหนึ่งด้วย ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับทางญาติญาติของผู้ตายก็ไปทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณ ของคนในครอบครัวตามความเชื่อทางศาสนาที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
โดยทางรองผู้ราชการจังหวัดชุมพรนายสมพรปัดฉิมเพชร
พร้อมกับพันตำรวจเอกธานีนาค ท่านภูมิกับสพพะโต๊ะนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดชุมพรก็เดินทางไปร่วมงานศพของครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
โดยมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตพร้อมกับชี้แจงเรื่องการดำเนินคดีต่าง
ที่ก็ให้ประสานงานกับทางภูมิกับการสพพะโต๊ะนะครับ
โดยภูมิกับการสพพะโต๊ะนะครับจะเร่งรัดให้ตำรวจ
ดำเนินคดีอาญาตามขั้นตอนของกฎหมาย
อย่างเช่นเรื่องของการตรวจสอบเขม่าปืนในที่เกิดเหตุ
เพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ว่าคนก่อเหตุก็ยิงตัวตายไปแล้ว
แต่มันต้องขยายผลต่ออย่างเช่นปืนที่ใช้ก่อเหตุเอามาจากใคร ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่า รู้ตัวเจ้าของปืนแล้วนะครับ
รายงานก็คือเป็นปืนมีทะเบียน
แล้วมีนายตำรวจเป็นยศชั้นประทวนเป็นเจ้าของปืน
เดี๋ยวก็ต้องเรียกมาให้ปากคำกันว่า
เขาเอาปืนไปได้ยังไงให้เขายืม
หรือว่าไปซื้อให้เขาขายให้เขาอะไรยังไง

การที่เขามีปืนพกติดตัวเนี่ยนำมาซึ่งการก่อเหตุนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกมาสอบปากคำสำหรับตำรวจที่เป็นเจ้าของปืน ค่ะ